แม่น้ำหนึ่งมาแล้วค่ะใครที่รออยู่นะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคือเมื่อวานเนี่ยมีการไลฟ์สดนะคะ
แล้วมีการจุดทูปแต่แม่น้ำหนึ่งบอกว่า
แต่จะบอกเลยนะจ๊ะไม่พ้นน้ำมือทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เลขทูบเดี๋ยวว่ากันเอาเฉพาะหน้าก่อน

มาเลยขายเครื่องรางของขลัง แต่ มาเร็วสิก็พ่อน้ำสองตัดหน้าสักขนาดนั้นน่ะ ต้องเร็วค่ะต้องเร็ว นะคะอะทีนี้เนี่ยคือเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลขทูบนะ ทำไมรอบนี้ มาเร็วอะ อ๋อเหรอฮะเออ
เราไปควานหามาให้แล้วแต่เอาเฉพาะหน้าก่อน

เขาให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้
นี่โชว์กันแบบนี้ตรงเลยนะคะ
รัฐบาลไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
เห็นข้างล่างไหมคะมาล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าจะมั่นขนาดนี้คงต้องตามแล้วล่ะค่ะ
อยากให้ดูบรรยากาศไลฟ์สดตอนนี้หน่อยนะคะ หนึ่งจะปล่อยรัฐบาลไทยแล้วค่ะหนึ่งจะปล่อยรัฐบาลไทยเลขธูปปู่แล้วแต่หนึ่งขออนุญาตลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อนใครได้ไปแล้วซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะเพราะงวดที่แล้วเลขธูปปู่มา
รางวัลเลขท้ายสามตัวอยู่นะ เลขทูปปู่มารางวัลเลขท้ายสามตัวอยู่นะ
ที่แล้วอะเอองวดนี้ขอมาเป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ปู่คะ งวดนี้ขอมาเป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ล่างแมวขอ
แต่ที่เลขทูปปูเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราไปควานหามาให้แล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมโฟกัสหน้าจอเลย
โฟกัสหน้าจอตอนนี้เลขอะไรคะ

อย่ามัวเด็ดขาดนะถ้ามัวนิดเดียวเนี่ยมันจะเป๋
ใช่ เดี๋ยวเลขจะเคลื่อน นะคะ ไม่ตีให้หรอก ไม่ ตีให้

กทวินที่ไปควานหาเลขมาให้น่ารักมาก

บอกกรแล้วว่าเขาเป็นสายสืบอยู่

ก็พูดกันซะไม่รู้เลยนะคราวนี้